คุณผู้ชมครับที่นครราชศรีมาเนี่ยเขาตามหาผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบเจ็ดปี
ตามกันอยู่สามวันครับเพราะว่าหลงเข้าไปในป่าท้ายหมู่บ้าน
ผู้ชายคนนี้เมื่อสามวันก่อนเนี่ยเมาฮะกินเหล้าเมา
พอเมาแล้วก็หลอนคิดว่ามีคนมาตามฆ่า
เพราะหาว่าตัวเองติดโควิดสิบเก้าสุดท้ายแล้วครับ
วิ่งหนีตะเลิศเข้าไปในป่าท้ายหมู่บ้านเขาก็ช่วยกันตามหา
หาอยู่สามวันหายังไงก็หาไม่เจอวันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่า
ต้องขอยุติการค้นหาชั่วคราวเดี๋ยวไปปรับแผนการทำงานกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าหากันมาหลายวันแล้วทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้านที่ช่วยกันนะครับ
ชาวบ้านดอนเต็งหมู่ห้าตะบลนางรำอำเภอประทายจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เป็นร้อยคนนะครับอันนี้คือวันนี้นะที่ยังเดินเท้าเรียงหน้ากระดาน
เข้าไปในป่าโคกหนองยางที่อยู่ท้ายหมู่บ้านเนี่ยฮะแล้วก็ตะโกนเรียกหาในพร
ในพรเพชรเกลือนอายุห้าสิบเจ็ดปีหายเข้าไปในป่าแถวนี้ตั้งแต่สามวันก่อน
นี่นะฮะหายไปตั้งแต่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมาวันนี้ก็ยังหาไม่เจอนะครับ
เดินไปตะโกนเรียกไปส่งเสียงดังลั่นผืนป่าเลย
แต่ไม่มีเสียงอะไรตอบรับมาเลยนะฮะ เมื่อสักครู่ก็จะได้ยินนะฮะ
เขาตะโกนไปเรื่อยเรียกพรพรเนี่ยนะครับ
ชาวบ้านดอนเต็งที่มาร่วมค้นหาตลอดสามวันที่ผ่านมาบอกว่านายพรเนี่ยเป็นคนชอบเข้าป่าไปเก็บเห็ดไปหาของป่า
ก่อนที่จะเกิดเหตุก็คือดื่มเหล้าแล้วก็เมาแล้วก็วิ่งหนีตะเลิศเข้าป่าไปแล้วก็หายไปแบบไร้วี่แววเลย
นะชาวบ้านเขาก็ช่วยกันค้นหาทำทุกอย่างนะทำพิธีเปิดป่าอะไรก็แล้วแต่จนถึงขณะนี้วันนี้ที่หากันอีกก็ยังไม่เจอตัว
คือลักษณะนิสัยแกคือชอบเข้าไปหาของป่าเนาะ ใช่แต่ย่ามเฮ็ดแต่เขาหาเฮ็ด ครับแกออกไป
ช่วงกี่โมงครับรู้ไหมครับ นี่ก็ว่าเลย ตาได้เห็นว่าสี่โมงเช้า ใช่ สี่โมงเช้า สี่โมงเช้า อ๋อ ตอน
ก็ยังหาไม่เจอ นายพงศักดิ์ช่างเกวียนซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านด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
ของพื้นที่นะ สามวันเนี่ยแต่ยังไม่เจอตะโกนก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับ
ชาวบ้านเนี่ยที่มาช่วยกันตั้งแต่วันแรกอ่อนเพลียกันหมดแล้ว
เพราะว่าพื้นที่ป่าตรงนี้เนื้อที่กว่าแปดร้อยไร่
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่านายพรน่าจะเดินออกจากป่าไปแล้วก็ได้
เพราะว่ามันมีทางออกหลายทางอาจจะส่างมงส่างเมาแล้วก็เดินออกจากป่าไปอยู่บ้านใครบ้านญาติคนไหนแล้วหรือเปล่า
หรือไม่ก็อาจจะนอนหมดสติอยู่ในป่าเพราะไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน
เอาเป็นว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ขอยุติการค้นหาชั่วคราวนะครับ
จะไปปรับแผนการทำงานอีกครั้งหนึ่งก่อน น่าจะไม่อยู่ในพื้นที่ นะครับเพราะเพราะจากการเดินหาแบบหน้ากระดานแบบอะไรก็แล้วแต่คือ ผู้สูญหายเขาอาจจะ ตกใจหรือว่าตื่นตระหนกอะไรทุกอย่างที่จะหนีหนีหนีหนีพวกเราเนาะ นะครับไอเราก็พยายามหาอยู่ก็ไม่ผมคิดว่าไม่น่าเจอแล้วแหละนะครับคิดว่าน่าจะ
ความ บุคคลสูญหายแล้ว วันนี้ยุติการค้นหาไปปรับแผนเนี่ยก็คือจะไปประสานขอสุนัขดมกลิ่นเอามาช่วยนะ
เดี๋ยวดมกลิ่นเสื้อพ่งเสื้อผ้าข้าวของของนายพรที่อยู่ที่บ้านเนี่ย

หาจะดีกว่าแล้วจะขอโรนด้วย
เอาโดรนเนี่ยมาบินเพื่อจะค้นหาทางอากาศด้วยนะครับ
เดี๋ยวก็จะออกค้นหากันอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้ยุติไปก่อนนะครับ